กลับมาแล้วคุณผู้ชมยังอยู่กับรายการโอเคนะคะนะคะ
นุ้ยเคลียร์สีซีอิ๊วดำอะไรยังไงเนี่ยกับไอติมอะ
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกโซเชียล

เขากินไอติมวานิลานะ แล้วก็ราดซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำสูตรหนึ่ง
นุ้ยตอนแรกพี่นึกว่าเป็นการทำกรรมวิธีผ่านกรรมวิธีจนเป็นซอส No.
แต่นี่คือราดซีอิ๊วดำเลยอะเหรอ ซีอิ๊วหวาน ใช่สูตรหนึ่งซีอิ๊วหวานนะพี่
นั่นน่ะพี่ ใส่ในพะโล้ก็ได้ เข้ากันใช่ไหม
ที่เราไปใส่กันนะพี่หรือว่า จิ้มตือฮวนอะคือ
จะช่วยดึงกลิ่นความหอมของวานิลาขึ้นมา และด้วยเหตุนี้เองนะคะ เจ้าของแบรนด์ อ่า
ตาเด็กสมบูรณ์ ปิ๊งไอเดีย ทำไอติมซีอิ๊วดำไปเลย ไป ทำไม ก็เลย จะให้รู้แล้วรู้รอดไป สิ
เลยนี่ไง นี่ไง นี่ไง ได้ พี่ คือในญี่ปุ่นน่ะ จริง ๆ อะ มีไอศครีมรสแปลกอุ๊ยตายแล้วนุ้ยแต่พี่ว่าดี พี่ว่าได้ เพราะว่าถ้าไม่ เขาต้อง ทดสอบมาแล้วเข้าใจป่ะ
มีรสโชยุรสไอ้เนี่ยรสถั่วนัตโต้ก็มีเลยพี่
มันก็เข้าได้นุ้ยเคยไปกินแล้วสำหรับโชยูอะ
มันก็จะเป็นกลิ่นของแบบกลิ่นซีอิ๊วนั่นแหละ
แต่ว่าด้วยรสชาติความหอมของวานิลาของตัวนมเนยมันได้
ฝากบอกผู้คิดค้นหน่อยสิว่าเราอะนอกเหนือจากทานซีอิ๊วหวานแล้ว
เราชอบทานน้ำปลาด้วยทำเป็นน้ำปลาเป็นรสน้ำปลา
แล้วน้ำปลาแล้วก็ราดซอสมะนาวไงเข้ากันดี
นุ้ยมันต้องได้สิ

คือเข้าใจคำว่าหอมหึงไหมเคยได้ยินหอมหึงไหม
คือมันไม่ได้เหม็นนะแต่มันหอมหึง
ที่ชอบอยาก อยากชิมซี หอมแบบหึงๆอยากกินใช่ไหม
ไปที่ช็อปตราเด็กสมบูรณ์อยู่บริเวณถนนจันทร์
เดี๋ยวต้องไปนะต้องไป เด็กๆก็น่าจะชอบ อยู่ไม่ไกลอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ

นี่ วันนี้เรามาฟินนะคะกับร้านอาหารคาวหวานคาเฟ่มาเลย

วายจะ เข้าร้านตัวเอง อาจารย์เมริกาปะเนี่ย เรา รวบรวม
ค่ะ รีบโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สามารถจองร้านได้นะคะ
หรือสามารถสั่งเป็นปิ่นโตไปกินที่ออฟฟิศก็ได้แล้วตอนนี้

อ้าวมาร้านแรกร้านแรกร้านอัธรส
ของพี่ป๋อมแปมนั่นเองนะคะคุณยายคุณยาย

เขาเรียกกันว่ายายไงเป็นยาย
คือคือสูงไปกว่าแม่ก็คือยายอย่างนี้เหรอ?

พี่แต่อาหารเขาสวยมาก นะ จริงเหรอ? จริงพี่ เคยไปทานอร่อยด้วย
เป็นร้าน อาหารเอ่อเอ่อเป็นเหมือนกับว่าสำรับชาววังนะคะ รสชาติดีจ้ะ
ที่บอกว่าสำหรับชาววังเนื่องจากว่าหนึ่งในหุ้นส่วนเนี่ย
ไปเรียนทำอาหารกับอาจารย์อ๋ออาจารย์ศรีสมร นะคะ อืม
ซึ่งเป็นอาจารย์สอนทำอาหารในวิทยาลัยในวังหญิงนั่นเองค่ะจ้ะ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็บอกว่าด้วยความที่เป็นตำรับชาววังเนี่ย
ก็จะมีแบบเป็นการผสมผสานนะ

ความเป็นไทย ๆ แต่ยังมีความทันสมัยอยู่ มี
บอกว่าเลิศหรูอลังการ อืม จริง แล้วก็เป็น เป็นอาหารไทยที่แบบรสชาติดีมาก
รสชาติคือแบบ คือบางคน กลมกล่อมไหม?
บางคนอาจจะไม่เคยได้ลิ้มรสชาตินี้ที่ไหน

นุ้ยเคยนะคำว่าประเทศไทยเนี่ย
เป็นประเทศนุ้ยว่าน่าจะเป็นประเทศเดียวที่มีคำว่ากลมกล่อม
เพราะว่ามันจะไม่มีรสชาติใดรสชาติหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา
แต่มันกินเข้าไปรวมแล้วเนี่ยมันแบบว่ามันมันมันอบอวนอยู่ในปาก

อวนอยู่ในปากต้องไปที่ไหนน้อง นุ้ยอยากจะไปชิมอะ
พี่ ก็พี่เคยไปแล้วไม่เหรอ? ไปสิ
สุขุมวิทสามสิบเก้าพี่ก็จะถามเธอเป็นแบ๊วไง
เปิดให้บริการทุกวันนะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สี่ทุ่มค่ะ

เขาบอกว่าอาหารที่ต้องไปชิมเนี่ยมีเป็น

ยำส้มโออ๋อยำส้มโอนี่เป็นเป็นเป็นเหมือน อาหารไทยเลยนะหลายอย่าง อืม
เขามีมีของหวานด้วยนะมีเปียกปูนอ่อนกับไอศครีม สังขยาใบ เตย อร่อยมาก อร่อย มาก

พี่ทานแบบบ้าคลั่งเลยวันนั้นที่พี่ไปอะ

หลายอย่างหมูฮ้องก็อร่อย อยากไปจังเลยอะ
โอ้มีมะรุมทอด
ปกติมะลุมเขาเอามาทำเป็นแกงส้ม
แต่ซิกเนเจอร์เมื่อสักครู่นี้คือภาพที่ขึ้นแล้ว

ของนี่ของน้องออมสุชา

เป็นร้านเหลืองเหลือง คืออะไรเหลืองเหลืองขออภัย เหลืองเหลือง ร้านสีเหลือง
พวกแพนเค้กวาฟเฟิลอะไรต่างๆเนาะของเขาจะ หอมอร่อย อืมอืม
แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าตาปกติอย่างที่เราเห็นนะพี่
มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เหมือน อยู่ในกระทะหรือเหมือนอยู่ในอะไรเขาเอามาฟิว ชั่นเหรอ

ดันกินไง อืมยุคนั้นน่ะ ยังไม่มีลูน่านูนาเลยอะ โอ้
แล้วก็ใส่ไอติมเข้าไปข้างใน ตรงนี้อยู่ที่ เอออยู่ตรงไหนเนี่ย
แต่จริงนมยาคูเนี่ยปกติเราก็กินอยู่ในตอนสมัยนุ้ยเรียนมหาลัยมันมีแล้ว

เผื่อว่ากินแล้วจะได้หน้าหวานเหมือนน้องออมสุชา
เอามาอีกร้านหนึ่ง

ปิ้งย่างของโดมจารุวัฒน์นี่

ใครที่เป็นน้องโดมาแล้ว
ใครที่เป็นคอแบบว่าบุฟเฟ่สายเนื้อเนี่ยนะ

ว่าเราจะมีสงครามกับกองทัพเนื้อวากริวเกรดพรีเมียม

มีแต่เนื้อวัวเห รอ ไม่เท่าที่ดูนะมีมีเนื้อหมูด้วยพี่
แต่ว่าถ้าพูดถึงเนี่ยเนื้อวากิวเกรดพรีเมียมเนี่ยมันหากินยากพี่ค่ะ
แล้วก็ซีฟู้ดเนี่ยรวมอยู่ในนี้มีซูชิมีซาชิมิอีกด้วย
ถ้าใครทานเนื้อนี่ก็ฟินอยู่ตรงนั้น เลยดีกว่า เออ ฟินเลยเพราะปกติจริง ๆ แล้วเนี่ย
บุฟเฟ่เนี่ยไม่ค่อยมีเนื้อวากิว ให้ กิน อื ใช่ใช่เพราะ ว่าราคามันจะสูง
คือพี่หนูไม่กินเนื้อมาสิบกว่าปีแล้ว แต่หนูต้องกิน

เพราะว่าไม่ใช่ลูกคนนี้ลูกคนสุดท้องเนี่ย

เพราะพอลูกโตมาบอกว่าหนูไม่ได้อยากจะกินนะคะ

เก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบเก้า ก็ว่ากันไป

แต่ถ้า แปดร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือเป็นเมนูที่แบบ top สุดแล้ว

คือกินวากิวพี่บอกโหเลิศมากเลยน้อง
เจอกันนะ ถนนประชาราษฎร์สายสองนะคะ
อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลบางโพสาวบางโพ

สาวบางโพคุณไปสปาแบบใหม่ดีกว่า

ฝากร้านร้านของอ้นนะคะ ไม่มีหน้าร้านค่ะ

ทุกวันจันทร์พฤหัสแล้วก็เสาร์ค่ะ

เพราะว่ามีอยู่แค่สี่ห้าเมนูนะทำวนมาสามปีแล้ว
มีไตปลานะคะแกงไตปลา

แล้วก็คั่วกลิ้ง หมู รวนเค็ม เออ เลิศ โอ้

ทานกับข้าวต้มก็ได้หรือว่าทานกับแกงของเราก็ได้
จะเป็นผักกัดดองหน่อไม้แล้วก็รวนกับหมูสามชั้นรวน

สูตรไปอยู่กับลูกน้องเสร็จปั๊บลาออกแล้วก็ออกไปขายเอง
คุณแม่ไม่ให้มีขนมจีนน้ำยาปูกับน้ำยา
นุ้ยเคยเห็น อุ้ยแล้วปูนี่อื้อหือชิ้นเท่า นี้เลย เออ อัก

อาจารย์นิกาหมายถึงครัวอ้นศรีพอแล้ว อ๋อ

อย่างที่บอกว่ามีตัวของมิวบ็อกซ์

คือสามารถที่จะกินร้านอาหารอาจารย์มาริกาได้

หรือว่าจะสั่ง add ไลน์นะคะเอออาจารย์มาริกาก็ได้ เข้าไปดูใน ไอ จี นุ้ยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะเอ่ออัพนะคะ บ่อย ๆ ศูนย์ สอง เก้า สี่ หก หนึ่งพัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วถ้าตอนนี้ฉันจะโทรสั่งเลยเบอร์อะไร เก้าสี่หกหนึ่งพัน อาจารย์

ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่เอาค่ะไม่ไม่นะเนเน่นะ

อุ้ยตายแล้ววันนี้เราได้หลายเรื่อง อะ เนอะ เฮ้ย

นุ้ยคือแต่ว่าถ้าเป็นพี่นะพี่พี่จะต้องเอานุ้ยเข้าไปด้วย

คือมันปิดปิดโถนั้นแล้วเขาเรียกอะไรอะโดมนั้นแล้วอะ

เป็นการผ่อนคลายด้วยการลอยตัวในน้ำเกลือ
คือในแคปซูลนั้นอาจจะเป็นน้ำเกลือ

ใช่คือเป็นการผ่อนคลายด้วยน้ำเกลือเลย

มันไม่จมมันไม่ได้ลึกมากแคปซูลนั้นน่ะ
ข้อดีของแคปซูลนี้เนี่ยนะคะก็คือจะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้พักผ่อน
แล้วก็รักษาอาการผิดปกติผิดปกติของร่างกาย

ร่างกายได้รับสารเอนโดฟินนะคะ

แล้วก็ผ่อนคลายการอาการอ่อนล้าเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับ

เขาก็จะบอกวิธีการให้นะคะเข้าไปได้เลย
ถือเป็นการผ่อนคลายแบบเก๋นะเอามาฝากกัน

แล้วเขาเปิดเพลงเบาด้วยนะนุ้ยผ่อนคลาย

โอ๊ยไม่ใช่เป็นเพลงแบบ

พอแล้วช่วงหน้าเรามาสวยแบบกระชับกันดีกว่า